คือคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

คนที่จะไปช่วยช่วยคุณยายออกมาไม่ทัน
คุณยายก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตกลางคากองเพลิงเลยนะคะ

โอ้โหคุณดูสิ
คือพอไฟมันลุกแล้วมันมีจังหวะระเบิดแบบนี้ด้วยค่ะ
และที่วงแดงนั้นคือคนที่กำลังวิ่งหนีตายนะคะ
ผู้ชายวัยกลางคนคือออกมาจากบ้าน

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกเลยค่ะ
ตีสองแล้วลักษณะตรงพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นชุมชน
คือเป็นบ้านไม้ปลูกติดกันหลายหลัง
อยู่ในซอยอ่อนนุษย์หกสิบหกแยกสิบเก้านะคะ

เห็นไฟลุกไหม้แบบนี้นี่ต้องระดมรถน้ำดับเพลิงเนี่ยห้าคันเข้ามาเพื่อระงับเหตุนะคะ
พอไปถึงไฟลุกท่วมบ้าน
คนในบ้านก็วิ่งหนีตายกันออกมา
แล้วแต่ละคนที่ออกมาได้นะคุณผู้ชม
คนถูกไฟลวกได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย

อันดับแรกเลยคือต้องดับไฟให้ได้ก่อน
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่านาทีถึงจะดับไฟได้นะคะ

บ้านแน่นอนล่ะค่ะเสียหาย
แล้วรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็เสียหาย
สิ่งที่เป็นข่าวแล้วก็น่าสลดใจเนี่ยนะคะ
คือไปเจอศพของคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปี

สภาพตอนที่เข้าไปเจอเนี่ยนะคะก็คือถูกไฟคลอกอยู่ในกองเพลิงเลย
ซึ่งตอนนั้นคนในบ้านก็ได้รับบาดเจ็บ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าเมื่อเช้าทีมข่าวของเรา
ไปสำรวจที่จุดชุมชนที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย
เนี่ยมามอบให้กับครอบครัวที่ถูกไฟไหม้แล้วสภาพบ้านอะมันเหลือแบบนี้นี่คือสภาพเมื่อเช้าที่นักข่าวเข้าไปดูนะคะ

รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย
โดนไฟมันไหม้เป็นสิบคันเลยนะคะ
เพราะว่าตรงนั้นอย่างที่บอกว่าเป็นห้องเช่า

รถที่จอดอยู่ข้างหน้าก็ได้รับความเสียหาย
แล้วเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้

ลูกชายเลิกงานก็เข้าบ้าน
พอมาถึงมาเห็นเปลวไฟมันลุกท่วมแบบนี้
วิ่งไปเรียกทุกคนที่อยู่ในบ้านตื่นตื่นตื่นตื่นตื่น
แล้วแต่ละคนพยายามหนีตายกันสุดชีวิตเลย
ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาแม้แต่ชิ้นเดียว
แล้วดูสิพอมาเห็นสภาพหลังจากที่

ไฟมันลามไปที่ห้องเช่าอีกสองห้องข้างหน้า
นั่นคนที่อยู่ในห้องเช่าเนี่ยก็วิ่งหนีตายเหมือนกัน
แล้วคุณยายน่ะอายุเจ็ดสิบสองอยู่ข้างในเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
คนจะเข้าไปช่วยก็ไปช่วยไม่ทัน

เราคุยกับหลานสาวของคุณยายเนี่ย
คือหลานบอกแบบนี้เลยว่าไฟมันลุกขึ้นมาเป็นเปลวไฟลุกท่วมสูงมาก
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือน้าวิ่งออกมาไม่ทัน
เลยถูกไฟคลอกแล้วก็มีแมวอีกสามตัว

ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะ
ได้ยินเสียงระเบิดไงได้ยินเสียงระเบิดพี่ก็ตกใจตื่นขึ้นมา
ขึ้นมาพอมาเห็นไฟเนี่ยก็เลยวิ่งไปเรียกเขาว่าไฟไหม้อะค่ะ
แต่ว่ามันเร็วมากเลยแค่ประมาณสิบสิบห้านาทีอย่างนี้ก็ไป
ไปแล้วไปไวมากแล้วมารู้ตัวอีกทีว่าน้าสาวติดอยู่ใน กองไฟ

มวลพวกดับเพลิงเขาค้นหาเข้าไปค้นหาแล้วก็เจอศพ
ไม่มีอะไรสักอย่างครับหมดเลยครับ

เช้ามามาเห็นสภาพแบบนี้แล้วแบบ
เห็นตั้งเมื่อคืนแล้ว หมดครับหมดจริง
นี่นะครับส่วนคนที่รอดชีวิตออกมาได้อีกคนนึงนะครับ
บอกโอ้โหเมื่อคืนไฟโหมแรงมาก

แค่เอาชีวิตรอดออกมาได้ก็บุญมากเขาบอกแบบนี้เลยนะ
ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือใครได้อีกเลย
คุณยายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ผมก็ไม่สามารถไปช่วยได้นะครับ

ตั้งสติได้หลังให้เมียแล้วก็ลูกออกมาก่อน
ทีนี้ใช้ผ้าห่มชุบน้ำแล้วก็คลุมตัวออกมา
ถือว่าพี่เขายังมีสติอยู่นะคุณนะ
แต่สติเนี่ยไม่สามารถไปช่วยเหลือใครได้อีกแล้วนะฮะเขาได้รับบาดเจ็บนะครับนี่โอ้โหถูกไฟคลอกแขนขาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ทำแผลให้แล้วก็ให้กลับมานอนพักที่บ้านนะครับ
ส่วนความเสียหายตอนนี้โอ้โหยังไม่รู้เลย
ไม่ได้สำรวจอะไรเลยคิดอะไรไม่ออกนะฮะ
แต่ที่รู้แน่คือหมดเนื้อหมดตัว
ใช่ค่ะคือแต่ละคนอย่างที่บอกพอมันเป็นห้องเช่าไง
แล้วแต่ละห้องเช่าเขาอยู่เป็นครอบครัวสามคนบ้างเจ็ดคนบ้างเนี่ยนะคะ

นี่ผู้นำชุมชนสุเหล่าบึงหนองบอนบอกกับทีมข่าวนะ
ว่าเมื่อคืนนะทั้งชุมชนเลยเรียกว่าวิ่งหนีตาย
ช่วยกันพยายามดับไฟอยู่กันเยอะนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ
แต่เอาไม่อยู่คุณผู้ชมแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
ชุมชนนี้อยู่ลึกทางเข้าแคบด้วย
นี่แหละมันเป็นอุปสรรครถน้ำดับเพลิงคันใหญ่ไงคะ
เวลาจะเข้าไปเนี่ยมันก็เข้าไปลำบาก

ทีนี้คือเขาบอกนะว่าเวลาที่
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในซอยแคบ
อันนี้มันเกิดผลกระทบจริง
ถ้าเกิดว่ารถน้ำดับเพลิงเข้าไปได้ทันเนี่ย
อาจจะไม่มีคนเสียชีวิตก็ได้

ทางสำนักงาน เขตประเวศ เองก็มาสำรวจความเสียหายนะคะ จะโดน ไฟ
แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวที่ถูกไฟไหม้บ้าน

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ

ก็คาดว่าน่าจะมีคนในห้องเช่าจุดยากันยุง
แล้วทีนี้พอจุดยากันยุงไฟมันอาจจะลามไปติด